สูดอากาศดีแล้วไปเจอกับความงดงามตามธรรมชาติ
อย่างเจ้ากระทิงเปลี่ยวที่แสนรู้แสนเชื่อง
อย่างเจ้าทองดีครับ
มาโชว์กล้ามล่ำอีกแล้ว
กำยำล่ำสันไอ้ที่ขึ้นเงาเนี่ยไม่ได้ทาน้ำมันมะพร้าวนะ

ตรงนี้คือจุดสกัดเขาสูงเขาแผงม้า
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้าบ้านคลองทรายอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
โคราชเนี่ยฮะ เชื่อว่าใครที่เป็นสายท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ ค่ะ

และถ้าคุณเคยไปและคุณโชคดีคุณจะมีโอกาสได้เจอกับกระทิงตัวนี้
ว่ากันว่าอายุมันมากกว่าสิบปีน้ำหนักเป็นตัน เผลอๆมากกว่าตัน
ร่างกายแข็งแรงพร้อมแล้วที่จะมีคู่พร้อมแล้วที่จะเจริญเผ่าพันธุ์ของพวกมัน
แต่ตอนนี้มันยังอยู่ตัวเดียวนะเรียกได้ว่ายังครองโสดอยู่
มันคือเจ้าทองดีฮะออกมากินย่าที่บริเวณจุดสกัดเขาแผงม้า
มาตรงนี้มาเป็นประจำแล้วมันคุ้นกับคนไปแล้ว

ยืนอยู่ในระยะประชิดเลยนะผมต้องบอกว่านี่คือระยะประชิดเลยนะ
มากนะ ใกล้มากนะแล้วเนี่ยกระทิงมันเป็นสัตว์ป่า
ค่ะเอาจริงนะถ้าเกิดว่ามันไม่คุ้นคนมันพุ่งเข้าใส่ไปแล้ว
จริงค่ะ ส่วนอีกตัวที่เห็นไกลนะรูปปั้น

นี่แต่อย่างนี้ครับบริเวณตรงนี้
เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่แล้ว
แล้วเขาจะคอยแนะนำนักท่องเที่ยวว่าอันนี้จะทองนี้นะ

แต่ต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่
เขาก็จะเดินอยู่แถวนั้นนี่แหละครับ
คอยดูแลว่าเอออย่าไปเข้าใกล้มันมากเกินไป

เจ้าทองดีมันอาจจะหงุดหงิด
ฉุนเฉียวขึ้นมาก็ได้ พุ่งเข้าใส่เลยนะ ค่ะ เออดังนั้นก็ดูแต่ตา
อย่าไปได้เข้าใกล้มันแล้วก็ทำตามกฎกติกา เออจ้า ถ่ายรูปเซลฟี่ไกลๆพอ